อำเภอภูเวียงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอยากจะดื่มน้ำสะอาดสะอาดหน่อย
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อน้ำมาดื่มเป็นขวดใหญ่นะ
ถังประมาณเท่านี้ก็คือความจุ สิบแปดจุดเก้า ลิตร
กะจะดื่มแหละคิดว่ามันสะอาดเอาไปเจอจิ้งจกตายอยู่ในขวด

มันไม่สะอาดมันมีสิ่งแปลกปลอม
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
และนอกจากนี้ไปแจ้งทางการด้วย

ในอำเภอภูเวียงลงไปตรวจสอบโรงงานผลิตน้ำดื่มแห่งนี้เลย
หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนเนี่ยนะคะ
กรณีนี้เกิดขึ้นจากนายประดุงพลนอก
และนางมริวัลพลนอกเป็นชาวบ้านตำบลสงเปื่อยอำเภอภูเวียงขอนแก่นเนี่ย

ถังถังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นกะจะเอามาดื่มกิน
ก็คือมันสะอาดแหละเขาก็เลยตัดสินใจซื้อมา

จะเอาน้ำมากินปรากฏว่าไปเจอจิ้งจก
ลอยอยู่ในน้ำ

ก็เลยร้องเรียนสื่อมวลชนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบให้หน่อย
ถึงคุณภาพของน้ำในโรงงานที่ผลิตเนี่ย
ล่าสุดค่ะนายอำเภอภูเวียงนายประจักษ์ชัยกิจ
ไปเลยพร้อมสาธารณสุขอำเภอ

นางหะฤทัยอุทัยเลี้ยงเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ
ก็ต้อนรับอย่างดีพาเดินชมโรงงานเลย
แล้วก็เล่าว่าเปิดโรงงานนี้ขายมาห้าปีแล้ว
ลูกค้ารายที่มีปัญหาก็สั่งน้ำดื่ม
ไปกินตามปกติแล้วสั่งมาตั้งสามปีแล้วไม่เห็นมีปัญหาอะไร
กระทั่งสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สั่งอีกครั้งตามปกติก็เอาไปส่ง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์

อยากจะให้มีค่าเยียวยาจิตใจ
ต่อมาลูกค้าโทรศัพท์เร่งรัด
ให้ไปพูดคุยตกลงกันที่บ้าน
แล้วขอค่าเยียวยาด้วย
ลูกค้าบอกว่าถ้าไม่ได้ห้าหมื่นบาทนะ
ฟ้องสคบแล้วก็จะแจ้งความด้วย
ฟังเสียงเจ้าของโรงงานค่ะ

เขาก็บอกว่าเพราะเขาแจ้งมาแล้วไง

พ่ออยากได้เงินห้าหมื่น
ค่ะเพื่อเป็นค่า ปอบขวัญอะไรอย่างนี้

หนูหนูจะเอาเงินห้าหมื่นที่ไหนไปให้พ่อ
หนูก็แบบหนูก็เลยโมโห
เสร็จทีนี้หนูก็เลยไปที่สพอค่ะ

คือหนูยอมรับว่าไม่รู้ว่าขั้นตอน
คือหนูก็ไม่สามารถระบุได้ว่า

จิ้งจกมาจากไหนอย่างค่ะผิดพลาดตรงไหน

กระบวนการผลิตและการขออนุญาตมันถูกต้องทุกอย่างแหละ
ส่วนเรื่องจิ้งจกไปตายในน้ำเนี่ย

ว่ามันไปผิดพลาดขั้นตอนไหนเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะเรียกทั้งสองฝ่ายค่ะ

เพราะก่อนหน้านี้ขอไปห้าหมื่นบาท

เดี๋ยวให้นายอำเภอภูเวียงเป็นคนกลางแล้วกัน

แล้วก็บอกจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ